คุณผู้ชมครับวันนี้มีพิธีนำเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายนะครับ
ซึ่งถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีส่งดวงวิญญาณของท่านเป็นครั้งสุดท้าย
ติดตามจากรายงานของคุณพลอยสจิฤทธิสินครับ
เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารประคองกองเหล็กบรรจุเท่าอัฐิพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ลงเรือลาดตะเวน หนึ่งหกเก้า ของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ซึ่งได้มีการนำผ้าขาวมาประดับตกแต่งเรืออย่างสมเกียรติ
หลังจากได้เคลื่อนขบวนออกจากชาปนสถานชั่วคราว วัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
และได้มาถึงยังบริเวณสถานีเรือหนองคายในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
เรือเริ่มล่องไปตามแม่น้ำโขงผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาว
เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะมุ่งหน้ามายังพระธาตุกลางน้ำตามความเชื่อของชาวอีสาน
ว่ามีพระบรมศาลีริกธาตุของพระพุทธเจ้าประดับอยู่
เรือหนึ่งหกเก้าวนรอบพระธาตุสามครั้งโดยพระสงฆ์สี่รูปเริ่มสวดมาติกาบางสุกุล
โยนเหรียญเก้าเหรียญ พิธีลอยขันห้า ลอยพวงมาลัย โปรยข้าวตอกดอกไม้
ถวายเครื่องทัยธรรมและลอยเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณ
โดยได้มีการเปิดกล่องเหล็กบรรจุเท่าอัฐิ
ก่อนที่จะทำการราดน้ำลงไปในกล่องแล้วเทลงในแม่น้ำโขง
เพื่อให้เท่าอัฐิจมน้ำและไม่ให้ใครมาเก็บเป็นของส่วนตัว
ตามเจตจำนงของหลวงพ่อคูณ
จากนั้นพระสงฆ์รับอนุโมทนาและกรวดน้ำเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ท่ามกลางคลื่นสาธุชนจำนวนมากมาเฝ้ารอ
และมาจับจองพื้นที่บริเวณริมขอบแม่น้ำโขง
เพื่อร่วมส่งหลวงพระคูณเป็นครั้งสุดท้ายอย่างใกล้ชิด
รวมถึงยังได้มีเพื่อนบ้านฝั่งสปปลาว
ที่มีความเลื่อมสายศรัทธาในคำสอนหลวงพ่อคูณ
มาร่วมชมพิธีลอยอังคารด้วย
นับเป็นการร่วมส่งดวงวิญญาณของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณ
พระผู้ให้แห่งพื้นที่ราบสูงอย่างเสร็จสมบูรณ์
ซึ่งแม้ว่าวันนี้เท่าอัฐิและสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ

แต่สิ่งที่เหลือไว้คือพระธรรมคำสอน
ที่จะสามารถเป็นสิ่งยึดเหนียวน้อมนำ
เป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนได้ยึดถือปฏิบัติ
และจะยังคงอยู่ในใจของสาธุชนตลอดกาล
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน